เนื่องจากว่ามีค่ายรถยนต์นั้นนำรถยนต์ต้นแบบไปจัดแสดงด้วยกันสามค่าย
วันนี้เรานำรูปแบบของรถยนต์ต้นแบบมาให้คุณผู้ชมดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไร
มาเริ่มดูที่ค่ายของฮุนไดกันก่อนคุณผู้ชมครับ
จุดเด่นของรถคันนี้คือว่ากระจังหน้านะครับมีการปรับให้เป็นหกเหลี่ยม
ดให้โค้งต่ำลงมาไปสอดรับกับโป่งข้างขนาดใหญ่
มีการตกแต่งมาจากวัสดุที่ทำมาจากโคเมียมด้วยนะครับ
รูปลักษณ์ของการออกแบบนั้นจากกระโปรงหน้าไปถึงหลังคาหลังมีการออกแบบให้มีความปราดเปรียว แล้วก็ลู่ลมเพิ่มมากขึ้น
ทั้งหมดทั้งมวลการออกแบบของรถยนต์คันนี้ทำให้รถนั้นวิ่งทำความเร็วได้เพิ่มมากขึ้นครับ
นอกจากนี้ก็ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างจัดวางเบาะแบบสามแถวรองรับผู้โดยสารได้เจ็ดที่นั่งครับ
ในเมืองฮันโนเฟของประเทศเยอรมนีครับ
ไปรับกับล้อที่กว้างขึ้นเพิ่มไฟสีฟ้าเพื่อบอกตำแหน่ง
แล้วก็แต่งสีสันสะท้อนแสงสีเขียวที่ล้อทั้งสี่บันไดข้างแล้วก็หูลากด้วยครับ
กระบาดท้ายนะครับใส่อุปกรณ์ช่วยชีวิตเช่นวิทยุสื่อสารขวานถังออกซิเจนแล้วก็ทุ่นลอยน้ำรวมไปทั้งโดรนด้วย
รถต้นแบบทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับไม่มีการผลิตออกมาจำหน่ายครับ
แต่ว่าผลิตขึ้นตามแนวคิดในอนาคต เช่นประหยัดพลังงานรูปลักษณ์ที่ทันสมัย แล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้งานเพิ่มมากขึ้นครับ